ส่งกำลังใจเอาใจช่วยคนสู้ชีวิตของเราวันนี้หน่อย
แม่กุ้งค่ะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ

ทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงดูสี่ชีวิต
ที่คุณแม่เองก็สายตาไม่ดีด้วย
เรื่องราวของแม่กุ้งจะเป็นยังไงติดตามกับช่วง

ออกจากบ้านมาตั้งแต่หกโมงกว่า
กลับบ้านอีกทีหนึ่งก็สามสี่ทุ่ม
ยังไงน้อยต้องเยอะเวลาให้ขายได้มากที่สุด
ทุกวันนี้ พี่ก็อยากจะหยุดนะ

เมื่อก่อนก็ขายส้มตำในราชพัฒน์

พี่ก็ออกมาก็มาขายอาหารตามสั่ง

หลังจากนั้นก็ไปทำกระชาย

ตอนแรกก็โอเคอยู่ก็พอได้เพราะว่ามีนักศึกษา
หลังจากนั้นได้ไม่กี่เดือนนักเรียนกลับบ้าน
คนที่จบเขาก็ย้ายออกจากหอแล้วพี่ก็ไม่ไหว

แล้วพี่ก็เลยลองหาที่ใหม่ดู

เนี่ย

พี่ต้องขายให้หมดถึงพี่ถึงจะเห็นกำไร
เกี้ยวก็ได้ไม่เยอะ

หักจากตรงนั้นมาก็เหลือประมาณสี่ห้าร้อย

ก็กลับมาถึงนี่ก็เตรียมของเลย

ออกจากบ้านมาตั้งแต่หกโมงกว่า
กลับบ้านอีกทีหนึ่งก็สามสี่ทุ่มทุกวัน

ห้าหกร้อย เท่ากับเราไม่ได้ทุน ไม่ได้แล้วของเหลือ

ใจพี่อยากได้รถพ่วงข้าง

เงินที่ไปซื้อรถซาเล้งก็ต้องทนอยู่อย่างนี้ไปก่อน

พี่เพิ่งรู้ตอนนั้นไปหาหมอ

คิดว่าน้องลายหลุดเพราะว่าเขาแถบนี้

แล้วอย่างนี้น้องต้องไปหาหมอบ่อย ใช่

ก็พูดตรงว่าถ้าแม่ขายของอย่างนี้ไม่ดีใช่ป่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าพี่หยุดอะเพราะพี่ทำคนเดียวหยุดสองวัน

ตัวพี่กุ้งเองครับเรามีโรคประจำตัวอะไร

ริบหรืออะไรเงี้ยครับเรารักษายังไง ก็
อาศัยยาแม่กินยายเป็นเบาหวานด้วย
ไปหาหมอก็ต้องหยุด
แล้วไหนจะค่าใช้จ่ายมันก็เยอะ

คนเราเห็นภายนอกเราอาจจะน่าเริง

ท้อไหมเหรอ ก็ท้อนะ
แต่ว่ามันก็หยุดไม่ได้ไง
ทุกวันนี้ พี่ก็อยากจะหยุดนะ

แล้วน้องกับยายจะกินอะไรกัน

เลือกเอาที่ว่าจะมานอนที่ร้าน
เมื่อไม่นานแล้วพี่ก็ คือได้หยุดพร้อมกันแล้วเนาะ

ทอดไอ้เนี่ยปลาอะไรให้ยายกินเนี่ยนะ

นานมากแล้วเนี่ยที่แบบได้กินข้าวพร้อมกันอะไรอย่างนี้

เราเห็นหน้าลูกเห็นหน้าแม่เรา

มีความสุขได้กินข้าวไม่อดกันก็พอแล้ว

คือเห็นหน้าบางทีหัวเราะหรือยิ้ม
แต่ข้างในร้องไห้อยู่นะ ใช่สู้นะคะแม่กุ้งนะ
เป็นกำลังใจให้ทั้งแม่กุ้งแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็นวันของเรา
แม่กุ้งจะฝ่าฟันทุกอย่างไปได้นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะอยากให้แม่กุ้งดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ส่วนใครที่อยากจะอุดหนุนยำไก่แซ่บ
อุดหนุนแม่กุ้งได้นะอยู่ที่หน้าเซเว่นนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคุณผู้ชม
หรือว่าจะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ

แค่กำลังใจเล็กน้อยก็ทำให้แม่กุ้งเนี่ยยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
แวะเวียนไปแถวนั้นขับผ่านแวะซื้อเลย